ข่าวเรื่องโควิดเยอะจริง

ที่เกิดข่าวมาในช่วงวันเสาร์อาทิตย์

งงว่าตกลงมันเป็นยังไงแน่

ฉะนั้นขอขีดเส้นใต้

แจกแจงข้อสงสัยสองสามเรื่อง

เรื่องคุณภาพของวัคซีน

คณะแพทย์จุฬาคนหนึ่ง

ธีระวรธนรัฐ

ที่จะป้องกันโควิดได้

ป้องกันได้ต่ำมากกว่าอย่างนั้นเถอะ
ฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้

ที่สั่งจองไว้แล้วที่ทยอย
เข้ามาก็มีสองชนิดนี้เท่านั้น

เรื่องนี้เนี่ยทางคณะแพทย์จุฬา

หมอธีระ

เชิงวิชาการของคณะแพทย์

ผมไลน์ถามประเด็นนี้ไป
ที่อธิบดีกรมควบคุมโรค

คุณหมอโอภาษย์การกวินพงศ์
เป็นอธิบดีกรมควบคุมโรค
ท่านตอบมาว่า

จะต้องผ่านการตรวจสอบของ

ประสิทธิภาพคุณภาพความปลอดภัย

ป้องกันการป่วยหนักรุนแรง

ข้อมูลที่พูดเนี่ยนำมาจากบางส่วน

อังกฤษเขาฉีด

จำนวนมากเลยทำให้ลดการ

ข้อความของ

ควบคุมโรคที่

ซึ่งเรารู้จักดีเพราะท่านเป็นหัวหน้าศูนย์

ของคุณหมอยงก็คือ

ประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด๑๙

อาการน้อยถึงปานกลางและป้อง
กันการนอนโรงพยาบาลและป้องกันการเสียชีวิต จะพบว่าไม่ว่าวัคซีนที่ใช้ในยุโรป
ในอเมริกาหรือในไทย ป้องกันการเสียชีวิตได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ว่าจะเป็นซิโนแวคหรือเอสตราเซเนกาก็ป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แม้อเมริกันจะฉีดของโมเดอร์นาหรือไฟเซอร์แต่ว่าประสิทธิภาพก็ไม่แตกต่างกัน
จึงขอให้มั่นใจในประสิทธิภาพของวัคซีนที่มาใช้ในเมืองไทย
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณหมอยงเตือนตามมาก็คือว่า
ให้ระมัดระวังสายพันธุ์แอฟริกาใต้และสายพันธุ์บราซิล
เพราะไอ้สองสายพันธุ์เนี่ยมันกลายพันธุ์ ส่วนสายพันธุ์อังกฤษ ที่ลือกันว่า
เราไม่สามารถเอาวัคซีนไปป้องกันมันได้หรือแม้กระทั่งยาที่มีอยู่
ก็ไม่สามารถรักษาสายพันธุ์อังกฤษได้นั้นไม่จริงครับ ไม่จริง
อันที่สองที่สับสนกันมากสำหรับคนที่ต้องการจะไปตรวจวัคซีนอยู่ตอนนี้
ไปตรวจเชื้อโควิดตอนนี้ คือเรื่องเตียงเต็มครับ
มีคลิปจากผู้หญิงที่พาลูกไปตรวจเชื้อโควิด แล้วก็พบว่าพอลูกเจอโควิด
โรงพยาบาลเอกชนที่ตรวจเนี่ย ไม่มีเตียงให้พักรักษา
เธอจะต้องเล่ร่อนไปที่โน่นที่นี่สามสี่แห่ง ซึ่งรายละเอียดที่ว่านี้โรงพยาบาลที่ว่า
เขาก็ชี้แจงว่ามันไม่ได้เป็นตามนั้นเพียงแต่ว่าห้องที่จะเตรียมไว้เนี่ย
เป็นห้องความดันลบ แล้วมันแคบ แต่ผู้หญิงคนนี้ต้องการไปโรงพยาบาลอื่น
ที่กว้างกว่า เข้าใจว่าเป็นคนมีตังค์ ทีนี้คำอธิบายเรื่องนี้
เรื่องเตียงเต็มเนี่ย ต้องฟังคุณหมอสมศักดิ์อักษิณ
ธิบดีกรมการแพทย์ คุณหมอสมศักดิ์บอกว่า
กรมการแพทย์เนี่ยเป็นเจ้าภาพในการจัดการเรื่องเตียง โดยมีหลักการว่าคนไข้
ที่มีปัญหาไม่มีเตียงนอนไม่ว่าจะตรวจจากที่ใดก็ตาม
ถ้าท่านเจอปัญหาอย่างนี้ให้โทรไปที่สายด่วนกรมการแพทย์
หนึ่งหกหกแปด หนึ่งหกหกแปด หรือสายด่วนสปสชหนึ่งสามสามศูนย์
โทรไปสองแห่งนี้จะได้รับคำแนะนำว่าท่านจะต้องทำยังไง แล้วเขาจะช่วยหาเตียงให้ท่านด้วย
โดยมีเครือข่ายที่คอยกันดูแลบริหารจัดการเตียง ประกอบไปด้วย
โรงพยาบาลในสังกัดกรมการแพทย์ โรงพยาบาลสัง
โรงพยาบาลที่สังกัดมหาวิทยาลัยทั้งหลาย โรงพยาบาลที่สังกัดกองทัพ และโรงพยาบาลเอกชน
ทั้งห้าเครือข่ายเนี่ยเขาจะเอาเตียงที่มีอยู่มาบริหารจัดการร่วมกัน
ใส่เข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ แล้วก็จะอัปเดตเลย
และจะรู้ว่าแต่ละวันเนี่ยมีเตียงที่ไหนว่างอยู่เท่าไหร่ใช้ไปแล้วเท่าไหร่
แล้วเขาต้องยกตัวอย่างอย่างเมื่อวานเนี่ยวันที่สิบเอ็ด
กอทมเนี่ยเตียงที่อยู่ในเครือข่ายเนี่ย สี่พันสามร้อย เตียง
มีผู้ป่วยไปนอนอยู่แล้ว สองพันสี่ร้อย เตียง ยังมีเตียงว่างอยู่ตั้ง หนึ่งพันเก้าร้อย เตียง
มีเตียงว่างอยู่ตั้ง หนึ่งพันเก้าร้อย เตียง
ฉะนั้นเรื่องเตียงไม่มีตอนนี้เนี่ยก็แก้ปัญหาแก้ปัญหาไป
ในขณะเดียวกันเขาก็เตรียมเตียงที่เป็นโรงพยาบาลสนามกันอยู่
แต่ว่าประเด็นสำคัญที่หมอยงบอกก็คือว่าอย่าตื่นตระหนกจนเกินเหตุ
ถ้าตื่นตระหนกจนเกินเหตุ ใครที่ไม่มีอาการอะไรเลยก็อยู่ๆก็ขอไปตรวจ
แล้วคิดว่าอุปทานว่าตัวเองกลัวจะเป็นเนี่ยถ้าอย่างนี้มันยุ่งแน่
ดีที่สุดก็คือให้ไปศึกษาข้อมูลดูซิว่าอาการที่สงสัยว่าจะเป็นโควิดเนี่ย
มันมีอะไรบ้างเขาก็มีข้อมูลให้ว่าอย่างน้อยต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ไม่ใช่ตัวร้อนนิดตัวร้อนหน่อยแล้ววิตกกังวลไปหมดแห่กันไปตรวจ
ที่ไหนก็เอาไม่อยู่ ทีนี้ประเด็นถัดมาเรื่องประเด็นของผับทองหล่อ
ที่เป็นต้นเหตุแพร่เชื้อ วันนี้มีหัวข่าวว่าคุกสองเดือน
มีข่าวนี้มาจากพลตำรวจตรี โสพลสารพัฒน์ ผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้า

ท่านบอกว่าตอนนี้ศาลพระนคร
ใต้สั่งจำคุกผู้จัดการ
เป็นเวลาสองเดือนโดยไม่รอลงอาญา
พร้อมตั้งคณะกรรมการเพื่อเสนอปิดสถานบันเทิงดังกล่าว
นอกเหนือจากสถานที่ตามประกาศของกอทม.
และถ้าเข้าเงื่อนไขข้อกำหนดตามคำสั่งคอสช.
อาจจะสั่งปิดถึงห้าปี

คำถามก็คือว่าทำไมคนถูกลงโทษ
หรือถูกฟ้องเนี่ยเป็นแค่ระดับนอมินีตัวแทน

ไม่ระแคะระคายผิวเลยหรือยังไง
ถัดมาทำไมตำรวจท้องที่
ไม่โดนตั้งกรรมการสอบยังลอยนวลอยู่ได้
ทั้งทั้งที่คุณปล่อยให้ผับสองแห่งเนี้ย
เปิดโดยยังไม่มีใบอนุญาต
เปิดแล้วปิดเกินเวลา

อยู่กันถึงตีสามตีสี่ตีห้า
เดินออกมาก็เจอพระบินทบาทแล้ว
แล้วสองปรับผับดังเนี่ย

เป็นตัวการของการระบาดรอบใหญ่

หรือตำรวจที่เมามันจมปลักอยู่กับผลประโยชน์

ฉะนั้นเรื่องเหล่านี้คือเรื่องที่อยู่ในใจคน